มาต่อกันที่หนุ่มหล่อหน้าใสคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับหนุ่มต่อธนภพนะคะ
เพราะเตรียมที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัติ
รั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเร็วนี้
ตัวออกมาแง้มถึงแพลนการเรียนต่อปริญญาโทด้วยนะคุณนะ คุณ
โดยหนุ่มต่อได้เผยถึงความรู้สึกให้ฟังนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังเตรียมตัวซักซ้อมขั้นตอนต่างอย่างหนัก
และก็รู้สึกดีใจที่ทำให้ครอบครัวปลื้มใจกับการเรียนจบของตัวเองในครั้งนี้
ส่วนหลังจากนี้ค่ะนอกจากตัวเองจะพร้อมรับงานในวงการอย่างเต็มที่แล้ว
หนุ่มต่อยังแง้มถึงแพลนต่อโทรให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
ให้พ่อแม่เลยอันนี้แบบคือเป็นแบ็คเป็นแบ็คให้เราที่แบบ
วันที่เราเหนื่อยเราไม่ไหวอ่านสอบไม่ไหวอย่างนี้เรามีพวกท่านอยู่
แล้วเราก็อยากคว้าใบปริญญามาให้ท่านให้ได้ครับ

ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเพื่อนด้วย

สิ่งที่สำคัญสำหรับผมอาจจะไม่ใช่ใบปริญญาครับ

แล้วก็อาจจะเล็งอยู่ครับ
พอดีอาจจะมีความคิดที่จะอยากเรียนต่อด้วย
เราเริ่มอยากมาทางสายการแบบบริหาร
แบบภาพยนตร์เลย
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของคนในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนนะคะเขาบอก

สิ้นสุดจะสังเกตได้เลยว่าดาราเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขยันเรียนนะ
ไม่ใช่จบแค่ปริญญาตรีบางคนเนี่ยต่อถึงปริญญาเอกก็มีเหมือนกัน
และหลายคนเห็นนะคะภาพของคุณต่อนะถ่ายรูปชุดคุยรับปริญญาโอเท่มาก
หล่อมากช่วงนี้เนี่ยมีออร่าสง่าผ่าเผยมากโตเป็นนุ่มแล้ว
เอาล่ะเรียนจบแล้วนะคะก็เตรียมที่จะมารับงานบันเทิงอย่างเต็มที่